เอาละค่ะมาที่อีกเรื่องนึงนะครับเป็นตำรวจนักคอนบาลบางชันค่ะจับผู้ต้องหา๓คนที่ไล่ยิงคู่อาริจนทำให้กระสุนเนี่ยพลาดไปโดนเยาวชนอายุ๑๕ปีเสียชีวิตบริเวณปากซอยการจนาพิเศษ๒๕ได้แล้วนะคะผู้ก่อเหตุก็ยอมรับสารภาพค่ะว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงแต่ก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เยาวชนคนนั้นเสี

ขณะที่นายอานนท์ศรีสวัสดิ์เจ้าของร้านขายของชำซึ่งเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกค่ะว่า
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลยก่อนที่จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไล่กันมาภายในซอย
พอเหตุการณ์สงบถึงได้รู้ว่ามีเยาวชนอายุ สิบห้า ปีเสียชีวิต
ทั้งที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุทะเลาะวิวาทของกลุ่มนักศึกษาอาชีวะกลุ่มนี้แต่อย่างใด
ก็ไม่น่าจะว่าเส้นนี้มันก็เส้นตัดผ่านใช่ไหมครับมันก็คนสัญจรเยอะเหมือนกันนะครับ
ไม่น่าจะมายิงอย่างนี้หรอกครับถ้าจะทำอย่างนี้นะครับมันก็จะคิดเห็นคนอื่นรอบข้างมั่ง มีคนไม่รู้เรื่องเนี่ยมันโดนไปอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณจะทำคุณทำคุณเองเรื่องอะไรมัน
ด้านของพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ออกมายืนยันนะคะว่า
คดีนี้ตำรวจใช้ความรอบครอบในการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องจนสามารถจับคนร้ายตัวจริงมาลงโทษตามกฎหมายได้ในที่สุด
ขัดข้องหมองใจเรื่องใดก็ยินดี ที่จะให้ความกระจ่าง ให้คำตอบที่ชัดเจน
ผมถึงบอกว่าคดีนี้ที่จริงจะจับตั้งแต่วันอาทิตย์ไปครั้งหนึ่งแล้ว
แต่เรามากั่นกองคัดกองกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็จากพยานหลักฐานทั้งหลายเนี่ย
จึงทำให้เราได้อย่างที่บอกเอาตัวจริงตัวแท้
ได้ประสานนะกรมกรม คุ้มครองสิทธิ์
คนที่เสียชีวิตเนี่ยจากการที่ถูกละเมิดในนี้ก็ได้ความคุ้มครองหนึ่งแสนบาทเนาะ
ถ้าบาดเจ็บสาหัสก็ประมาณสักสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ย

เพื่อจะให้นำมามอบให้กับผู้เหยื่อ
เคราะห์ร้ายที่ถูกกระทำในความผิดทางคดีอาญาเนี่ย
เรื่องนี้ผู้ต้องหาก็รับสาภาพออกมา
บอกว่าไม่รู้ว่าคนที่ตัวเองไล่ยิงอยู่
ตอนแรกก็อยู่โรงเรียนเดียวกัน

ขณะที่กำลังไล่ยิงกันอยู่นะครับ

แต่จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์ที่นั่งมา
วิ่งขึ้นเนินลูกระนาดพอดี
กระสุนเลยพลาดเป้าไปโดนคนอื่น
ก็คือผู้บริสุทธิ์เด็กวัยสิบห้าที่เสียชีวิต

แล้วก็ขณะที่ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ก็มีญาติผู้ต้องหามาคอยสังเกตการณ์ด้วย
แล้วก็มีทางญาติของผู้เสียชีวิตก็มาสังเกตการณ์ด้วย

อาวุธปืนถูกนำไปทิ้งไว้ที่คลองหกจังหวัดปฐุมธานี

คือสั่งซื้อมาในราคา หกพันห้าร้อย บาท
ตรวจสอบประวัติมือปืนมีหมายจับคดีฆ่าผู้อื่น

นี้ก็เลยเร่งรัดให้จับกลุ่มแหล่งขายปืนเถื่อนด้วยนะ

ซึ่งหากประชาชนมีเบาะแสการขายปืนผิดกฎหมายให้แจ้งตำรวจ
เพราะว่าจะมีรางวัลนำจับให้ตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท
ส่วนการเยียวยาผู้เสียชีวิตได้ประสานกรมคุ้มครองสิทธิ
อย่างที่เมื่อกี้หน่วยงานบอกนะครับ

มอบให้แก่แม่ของผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
หนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ ยิง เด็ก กตัญญูก็ถือว่าเป็นคดีที่หลายคนเนี่ยอยากที่จะให้จับตัวคนร้ายให้ได้ เพราะว่าอย่างที่เรารายงานกันไปก่อนหน้านี้เยาวชนวัย สิบห้า ปีคนนี้เนี่ยตั้งใจเรียนขยัน ตั้งใจ ทำงานช่วยครอบครัวด้วย อืม ครับใช่ ครับ

และขณะถูกยิงนี่เพิ่งไปทำงานรับจ้างติดจานดาวเทียมมา
หวังจะแบ่งเบาภาระครอบครัวนั่นเองก็น่าเสียดายนะครับเด็กดีๆ